มาดูที่เรื่องของใบเกอร์ใบเกอร์คือคนที่ชอบขี่รถจักรยานยนต์

กลุ่มนี้เขาเป็นกลุ่มที่เป็นใบเกอร์ในภาคตะวันออกนะคะ
รวมตัวกันไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนนะคะ
ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนวัดเนินกระปรอกจังหวัดระยองค่ะ ครับ
กลุ่มไบเกอร์นะคะประกอบไปด้วยไบเกอร์จากฉะเชิงเทราชลบุรี พัทยาระยอง จันทบุรีค่ะ
เดินทางใช่ค่ะเดินทางไปรวมตัวกันเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กที่โรงเรียนวัดเนินกระปรอก
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองและก็มอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนอีกด้วยค่ะ
ซึ่งนางมนทยาสุวรรณสอนประธานกลุ่มภาคตะวันออกผู้จัดงานกล่าวว่าเป็นผู้ที่ชื่นชอบการขี่บิ๊กไบค์มากว่า สิบ ปีแล้วนะคะครับ
และตลอดระยะเวลาที่ขับขี่เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วประเทศด้วยรถบิ๊กไบค์
ตามเส้นทางต่างๆนี่เลยก็จะไปพบปะกับเพื่อนๆที่ชอบการขับขี่เช่นเดียวกัน
อีกทั้งไม่ได้แค่ขี่ท่องเที่ยวเท่านั้นนะส่วนใหญ่จะนัดกันไปร่วมทำบุญมอบทุนการศึกษาตามชุมชนต่างๆเป็นกลุ่มๆ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสังคมค่ะนอกจากจะได้เป็นการท่องเที่ยวไปในตัวอีกด้วยนะคะ
ครั้งนี้เป็นเจ้าภาพค่ะก็จะเชิญชวนเพื่อนๆไปร่วมเลี้ยงอาหารกลางวันที่โรงเรียนดังกล่าว
มาร่วมงานในครั้งนี้สำหรับกิจกรรมชวนเพื่อนร่วมทำบุญในครั้งนี้สามารถรวบรวมเงินได้กว่า สามหมื่น บาท
เป็นทุนอาหารกลางวันสำหรับเด็กเล็กโรงเรียนวัดเนินกระปรอกค่ะ